ลงใต้ไปที่นครศรีธรรมราชครับคุณผู้ชมครับ
ผู้ชายคนนี้ไปตกลงธุรกิจกับเพื่อน แต่ไม่ลงตัว ค่ะ
พอไม่ลงตัวปั๊บนี่ถูกยิงเสียชีวิตจากที่ไหนไม่รู้นะ
แต่ศพเนี่ยถูกไปทิ้งอยู่ในสวนยางพารานี้ดู นี่ฮะเอามาทิ้งอยู่ตรงนี้เลย โอ้ย
ตำรวจกำลังหาตัวคนร้ายอยู่ครับตำรวจสพทุ่งใหญ่ไปตรวจสอบผู้เสียชีวิตนะครับ
สวนยางพาราพื้นที่ตะบนบางรูปอำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราช
ศพได้นอนหงายอยู่นะสวมเสื้อยืดสีดำมีเสื้อคลุมลายทหาร
สวมทับอยู่แล้วก็สวมกางเกงขายาวรองเท้าบูธ
ที่หัวยังมีไฟฉายและไฟฉายก็ยังเปิดอยู่ด้วย
ตามร่างกายครับมีบาดแผลถูกยิงสามนัดสะบักหลังหนึ่งนัดหายปลาร้า
ด้านขวาหนึ่งนัดแล้วก็ที่ชายโครงขวาหนึ่งนัดครับ
ทราบชื่อต่อมาคือนายอาคเนเพชรเอียงหรือว่าแคนแคนอายุสามสิบเจ็ดปีครับ
ที่เกิดเหตุพบโทรศัพท์มือถือของผู้ตายตกอยู่หนึ่งเครื่อง
มีปลอกกระสุนปืนขนาดสิบเอ็ดมิลลิเมตรตกอยู่สี่ปลอกแล้วก็มีดพระหนึ่งเล่ม
ตำรวจก็เลยเก็บไว้เป็นหลักฐานครับ
นายอาคมขวัญเมืองครับเจ้าของสวนยางพาราเล่าบอกว่า
ตอนเช้าก็ออกมาดูสวนใช่ไหมออกมาดูสวนพอเดินมาถึงที่เกิดเหตุ
ใครมานอนหมดสติอยู่เข้าไปดูเฮ้ยเลือดเลือดไหลเพียบเลย
อ้าวตายแล้วนี่เลยแจ้งเจ้าหน้าที่ครับให้มาตรวจสอบ
ขณะที่ชาวบ้านในพื้นที่เล่าบอกว่า สามทุ่มของวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม
ได้ยินแล้วล่ะเพิ่งมารู้ทีหลังว่าเป็นเสียงปืน
ดังสักสามสี่นัดได้ตอนแรกไม่เอกใจนึกว่าเป็นประทัดครับ แต่ได้ยินมา อันนี้ดังประมาณเราสามนัดวันที่นัดตรงนั้นแต่ได้ยินนะนะแต่ว่าก็ลุงไม่รู้นะว่ามันอ่าควายเนย ครับครับ แต่ได้ยินมานะ บ้านบ้านลุงกับกับ ได้ยิน
จากการสอบสวนของตำรวจนะครับทราบว่านายอาคเนผู้ตายเนี่ย
พฤติการลักขโมยฮะคือเป็นที่ต้องการตัวของตำรวจว่างั้นเถอะนะครับ
แล้วก็เขาก็รู้ตัวดีนะว่าเขาอาจจะโดนปองร้ายได้
ก็เลยมักจะซ่อนตัวอยู่ตามสวนยางพาราครับกระทั่งก่อนเกิดเหตุในเอกชัยรักษากิจหรือว่าแกะนะ

โทรศัพท์บอกอาคเนผู้ตายไปเจอกันหน่อยนี่ที่สวนยางพาราเนี่ยตรงจุดเกิดเหตุนี่แหละ พออาคเนมาถึงนะครับคุณผู้ชมฮะก็ถูกคนร้ายอีกคนใช้ปืนขนาดสิบเอ็ดมิลลิเมตรยิงจนเสียชีวิตแล้วหนีไป
ส่วนเอกชัยเอกชัยตอนนี้ตำรวจคุมตัวไปสอบสวนแล้วนะครับ
ส่วนคนร้ายที่เป็นคนยิงเนี่ยตำรวจบอกพอจะรู้ตัวแล้วนะว่าเป็นใคร
เรื่องต้นตำรวจนะครับก็แม่ ตั้งปมสังหารว่ามันน่าจะมาจากเรื่องของ
การหักหลังกันในธุรกิจผิดกฎหมายนี่แหละ
เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างรวบรวมพยาหลักฐานเพื่อขอสารออกหมายจับ

เจ้าหน้าที่ส่งไปผ่าพิสูจน์ที่โรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชนะครับ
แล้วจะส่งให้ญาตินำไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปครับ
ไปดูที่สวนยางพาราแห่งนี้กันหน่อยนะคะ
ก็จุดที่ไปเจอศพเนี่ยของผู้ตายเนี่ยมันห่างจากขนำสักประมาณสิบเมตร
ทีนี้มันมีโอ้โหมันมีข้อความปริศนาด้วย
มันมีร่องรอยการก่อไฟมีการต้มน้ำใบกระท่อมเอาไว้
มีอุปกรณ์หาปลาและมีการเขียนข้อความด้วยทานลงบนแผ่นไม้
เหมือนต้องการบอกอะไรสักอย่างเขียนไว้ว่าตามไป
แค่นี้เลยแค่นี้เลยพี่เบิร์ต
แต่ข้อความที่เหลือเขาบอกมันดูไม่ชัดจริง
ทีมข่าวของเราเอาอย่างนี้ไปถามพี่ที่เป็นเจ้าของสวนยางพาราหน่อย
พี่อาคมขวัญเมืองค่ะแล้วก็เป็นคนพบศพคนแรกด้วย
นายอาคมเนี่ยเขาเล่าให้ฟังแบบนี้ว่าตอนก่อนเกิดเหตุช่วงกลางวันน่ะ
จริงเห็นนายอาคเนผู้ตายอะนะมารับจ้างเก็บขมิ้นอยู่ที่สวนข้างบ้าน
ปกติก็จะเห็นเดินอยู่ตามสวนยางพาราแบบนี้
แล้วก็จับปลาอยู่ตามคลองบ้างตามลำห้วยมาขาย
เมื่อเช้าเนี่ยในแก่อันนี้ตัวละครอีกคนแล้วนะคุณผู้ชม
ในแก่เป็นเพื่อนของอาคเนคนตาย
พี่อาคมเจ้าของสวนยางพาราบอกนะคะบอกในแก่อยู่ดีโทรมา
ไม่ได้โทรหาเขานะแต่โทรหาลูกสาวของเขา
แล้วในแก่คนนี้ บอกว่าเห็นผู้ตาย
โดนยิงอยู่ในสวนยางพาราเมื่อคืน
ไม่รู้จะเป็นยังไงบ้างไปดูหน่อย
ลูกสาวก็เลยมาบอกตนเองค่ะ
แล้วก็ไปที่สวนนะตอนนั้นตอนที่ในแก่มาบอก
แต่ไม่เห็นศพเลยไม่มีอะไร
แล้วเขาบอกว่าเลยตัดสินใจลองเดินไปดูอีกสักรอบ
ปรากฏเจอศพค่ะ ครับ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
มันก็ก็ก็นอนนั่น มีการสังสรรค์อะไรกันบ่อยไหมแถวนำ อ๋อนำตัวมันนี่ กินนำตัวมันอายุ
เออเจอแบบนี้ครอบครัวก็เศร้าสลดนะ
ทีนี้เราก็เลยไปคุยกับแม่ของผู้ตายของนายคเนหน่อย
คุณแม่นงยาวเพชรเอียงก็เล่าแบบนี้ว่าตอนเกิดเหตุแล้วลูกชาย
จริงกลับมากินข้าวที่บ้านนะสักประมาณตอนหกโมงเย็นแม่บอก
พอเสร็จกินข้าวเสร็จเห็นขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปเลยตอนกลางดึก
ไม่เอะใจอะไรเลยจนเช้าถึงมารู้ว่า
เฮ้ยลูกตายแล้วแล้วถูกยิง
แม่บอกว่าลูกชายเป็นหมอศัยศาสตร์นี่แม่พูดนะ

จะช่วยรักษาคุณสัยได้เป็นประจำ
ที่ผ่านมาไม่เคยเห็นมีปัญหากับใครเลย
อยากให้ตำรวจจับตัวคนร้ายมาดำเนินคดีค่ะ
มันก็บอกน่าเสียเทียนนะ

คือคือตอนแม่ตอนออกไปนี้เขามีโทรศัพท์เข้ามาไหม

หมายถึงว่าลูกชายได้คุยกับใครไหม
อันแม่ก็ไม่รู้นะก็คุยกับอื่นนั่นนะ

จับคนที่ยิงคนอื่นแล้วแต่เขา
จับคนที่ยิงให้ได้รู้

ชีวิตของคนจะลูกไก่
มีอะไรก็คุยกันได้

ถ้ามีแม่ของมันของมันเองคนที่ทำมัน

แม่ก็ยังพูดด้วยความคับแค้นใจ
แล้วก็ยังเศร้าเสียใจยังร้องไห้ยังตัดเพาะอยู่นะ

แล้วว่าผู้ต้องสงสัยมาสอบปากคำหมดเลยแหละ
ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนผู้ตายที่โทรไปหาลูกสาวเจ้าของสวนยางพารา

แล้วก็มีการให้การว่าไม่ได้เกี่ยวข้องนะที่โทรไปหาเนี่ยมีธุระเรื่องอื่น
ตำรวจชักงงทำไมพูดไม่ค่อยตรง เออนะ อ่า
แต่ตำรวจไม่ได้ปักใจเชื่ออะไรหรอกค่ะ และล่าสุดบอกว่า ครับ
รู้ตัวผู้ต้องสงสัยแล้วแหละคาดว่าไอ้เรื่องของปมการก่อเหตุ
อาจจะมาจากเรื่องธุรกิจผิดกฎหมายและมีความขัดแย้งส่วนตัว
อยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานนะเดี๋ยวจะขยายผลนั่นแหละค่ะ
ว่ามีผู้ร่วมก่อเหตุด้วยหรือเปล่าหรืออาจจะไม่ได้ทำแค่คนเดียวไง
และเดี๋ยวจะมีการขออนุมัติศาลออกหมายจับภายใน หนึ่งถึงสอง วันนี้ค่ะ ครับ